คุณผู้ชมหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นอกจากจะเปิดประเทศแล้วเกาะคำชโนธก็เปิดเหมือนกันนะคะ
เปิดมาสองสามวันแล้วพาไปดูบรรยากาศหน่อยนะคะ

หลังจากที่ตรงนี้ก็ปิดมายาวเลยนะคะ
นี่ใช่คำชโนธ หกเดือนใช่ค่ะตรงนี้เรียกว่า
สารเก่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
อ๋อมีสารเก่าสารใหม่เหรอ ถูกต้อง
ปรากฏว่าตรงนี้จุดแรกคือคัก
แต่จะมีบางจุดที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าวิธีการจะเข้าไปค่อนข้างยุ่งยาก
และที่สำคัญบางคนก็ไม่ทราบไงว่า

เปิดแล้วนะคะประชาสัมพันธ์ให้อีกรอบหนึ่ง

สารเก่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ

ขอผ่านจอขอผ่านจอไทยรัฐทีวี
ขอผ่านไวไฟขอผ่านมือถือ
แล้วได้แล้วโดนไปต้องกลับมาแก้บนนะคะ

ขอต่อเงินต่อเงิน

ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ต้องมี
ทูปเสียงทายต้องมานี่ขันน้ำมนต์ก่อน

เลขหกนี่เลขไทยหรือว่าเลขอาราบิก

เลขอาราบิกพี่ต้นมั่งพี่ต้น

คือกลัวตอบไปแล้วเออ อย่า ตอบดีกว่า ไม่ ไม่เป็นที่ถูกใจ

คือบางครั้งเงียบดีกว่า

หรือถ้าใครตามพี่แล้วไม่ได้ไม่โดน

มาดูตรงวังนาคินคำชโนธหน่อย
วังนาคิมคำชโนธจุดที่สองนี่ค่ะคุณผู้ชม

คือปรากฏว่าบรรยากาศไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่

คนนี้คือนับจำนวนหัวได้เลยส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดตรงนี้เนี่ย
สาเหตุหลักสองประการคือหนึ่งไม่ทราบว่าเกาะคำชโนธเนี่ยเปิดแล้ว
บางคนก็กลัวมองว่าเรื่องของขั้นตอนต่างในการที่จะเข้าพื้นที่นี่แหม
มันก็เข้มงวดเหลือเกินมันก็ลำบากเหลือเกินนะคะ
ที่สำคัญต้องมีการจองล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันเที่ยวคำชโนธ
หรือต้องมีการติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่หลายคนก็ต้องควานหาเหมือนกันนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด สาม แปด สาม แปด สี่นะคะ คือต้องโทรไป

ใช่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันแล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคือลงทะเบียนให้

กว่าที่จะไปถึงตรงนี้เนี่ยวังนาคินคำชโนธนะคะ
เพราะฉะนั้นบรรยากาศตรงนี้อาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควร

เวลาไปแก้บนเขามีการจ้างนางรำมารำใช่ไหมคะ ต้องมีการจัดคิวนางรำมาโอ้วุ่นวายมากเลยตรงนี้ค่ะพอจัดคิวเสร็จปุ๊บบวงสรวงเสร็จปุ๊บ ก็ต้องขอ ครับ
ขอเลข ขอเลขรอบหน้าเลยบริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะตรงนี้นะคะรอบหน้าเลยแล้วกัน

พี่อาจจะรำเองแต่ว่าพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยจะรับหรือเปล่า

นะคะนี่คือวังคำชโนธที่บ้านดุงอุดรธานีค่ะ